แต่ว่าเป็นน้องสาวนั่นเองค่ะ

ต้องบอกว่าตั้งแต่เธอโสดเนี่ยค่ะเธอตาชมาก
ก็คือเสน่ห์แรงมากคุณผู้ชม
มีหนุ่มมารุมจีบเยอะแยะมากมายที่เป็นข่าวคราวไปเนาะ

คุณผู้ชมล่าสุดค่ะความน่ารักของเธอมันโดนใจหนุ่มคนนี้เข้าค่ะคุณผู้ชม
นักร้องหนุ่มชื่อว่าโลมอาสยามค่ะ

ตอนนั้นคือน้องโรมเนี่ยคือไปร้องคอรัสให้

ชอบอกชอบใจตั้งแต่สมัยนานมาแล้วคุณผู้ชม

สาวโบโสดแต่งเพลงให้เลยจ้ะนะคะ
ชื่อเพลงก็ตรงตามชื่อจริงของน้องโบเลย
ชื่อเมลดา นี่ชอบแล้วนะเนี่ย ถูกต้อง
ใช่คุณผู้ชมแล้วก็ลงคลิปนี้นะคะในไอจี
แล้วก็น้องโบก็เขาเลยรีสตอรี่อีกนะคะ
ทำให้ใครหลายคนก็เอาตกลงจีบกันหรือเปล่านะคะ
นี่เลยค่ะบันเทิงไทยรัฐรีบวีดีโอคอลหาคุณโลมเลยค่ะ
น้องโรมนะคะหนุ่มหล่อของเราค่ะ
ก็บอกตรงเลยนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยตั้งใจแต่งให้โบนี่แหละค่ะ
ถามนะคะว่าตกลงจีบหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองไปฟังดูนะคะว่าตกลงคู่นี้มันยังไง

แบบว่าวันใดที่เขาแบบว่าเหนื่อยล้าหรือเขาไม่มีใครอย่างเงี้ย

เขาก็มาชมใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยว่า เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าดีใจที่ทำเพลงให้เขาอะไรอย่างนี้ครับ
ผมคิดว่าผมเป็นคนที่แอบชอบก็เพียงพอแล้วพี่
แล้วเขาก็ตอบมาแค่นี้ผมก็รู้สึกดีแล้วอะ
ใช่ผมไม่กล้าฝันเหมือนที่เพลงผมบอกเลยผมไม่กล้าฝันไกลอะไรเงี้ย

ผมคิดว่าเวลารอยยิ้มของเขามันจะทำให้เขามีกำลังใจด้วย
แล้วก็คนที่เห็นเขาก็มีกำลังใจด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
พี่แจ๊ค อย่างนี้ไม่เรียกว่าแอบชอบแล้วนะเป็นยังไงล่ะ
อันนี้บอกรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะ
เรียกว่าจีบตรงไปเลยนะคุณผู้ชม

ที่แต่งเพลงให้นะคะ ก็ถามกันไปตรงๆเหมือนกันว่าเขามาจีบอีหลาอยู่บ่
บัวก็หัวเราะฮ่าไม่หรอกแม่ เออประมาณนี้นะคะ

ค่ะได้แต่หวังใจนะคะว่าโบโสดไปก่อนเด้อ

มันเป็นช่วงที่หัวใจเรากระชุ่มกระชวยแน่นอน
แสดงว่าพี่แจ๊คก็กระชุ่มกระชวยมาหลายปีแล้วนะ
ดจนแบบคานจะทับอยู่แล้วนะคะตอนนี้ค่ะ